มาดูเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ใครที่อยู่ในย่านรามอินทาอาจจะเห็นว่าการจราจรค่อนข้างติดขัด
เพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดแล้วนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเสียหลักค่ะ
แล้วก็หลุดโค้งไปพุ่งชนกับรถบรรทุกสี่ล้อเล็กที่จอดอยู่ข้างทาง
ส่งผลให้คนขับนั้นได้รับบาดเจ็บ
ส่วนหญิงสาวที่นั่งโดยสารมาด้วยนั้นเสียชีวิตค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของบริษัทเอกชนที่ตั้งอยู่ริมถนน
ภายในซอยรามอินทราสิบสี่หรือซอยมายลาบนะคะ
บันทึกภาพวินาทีที่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลนิสันเซฟิโรสีดำ
ทะเบียนพพพห้าห้าหนึ่งกรุงเทพ
ซึ่งมีนายมนศักดิ์ดวงจิตเป็นผู้ขับขี่
ขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็เสียหลักหลุดโค้ง
พุ่งเข้าชนท้ายรถบรรทุกสี่ล้อเล็กที่จอดอยู่ข้างทาง
รวมทั้งรถยนต์ของประชาชนที่ขับสวนทางมาได้รับความเสียหายไปอีกหนึ่งคัน
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจนครบานโคคราม
เข้าช่วยเหลือนำร่างของนายมนศักดิ์และนางสาวธนวัลไม่ทราบนามสกุล
ซึ่งเป็นแฟนสาวของนายมนศักดิ์ออกจากซากรถ
แต่ว่านางสาวธนวัลนั้นบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำร่างออกจากซากรถได้
ขณะที่นายมนศักดิ์ถูกนำส่งโรงพยาบาลอย่างปลอดภัย
เรื่องต้นตำรวจสอบปากคำเจ้าของรถคู่กรณีไว้แล้วค่ะ
ถ้าหากแพทย์อนุญาตให้ตำรวจสอบสวนนายมนศักดิ์
ตำรวจก็จะแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายรวมทั้งมีผู้เสียชีวิต